เมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัฐและสคสเนื่องในวาระดิถีปีใหม่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แก่ประสบกนิกรชาวไทยครับ
ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ถึงวาระจะขึ้นปีใหม่
ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดี มาอวยพรแก่ท่านทุกๆคน
ให้มีความสุขความเจริญ และความสำเร็จสมประสงค์ในสิ่งที่ปรารถนา
ความสุขความเจริญนี้ แม้เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาอย่างยิ่ง

เรานั้น ย่อมต้องมีทั้งสุขและทุกข์
ทั้งความสมหวังและผิดหวังเป็นปกติธรรมดา
ทุกคนจึงต้องเตรียมตัวเตรียมใจ และเตรียมการให้พร้อม

ในปีใหม่นี้จึงขอให้ท่านทั้งหลาย
ได้รักษาและสร้างเสริมสุขภาพของตนให้สมบูรณ์

ที่แข็งแรง มีกำลังใจที่เข้มแข็งหนักแน่น
และมีสติรู้เท่าทันอยู่เสมอ
จะได้สามารถนำพาตนให้ผ่านพ้นสถานการณ์ต่าง

บรรลุถึงความสุขความเจริญและความสำเร็จได้
ดังที่ตั้งใจปรารถนา
อานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนไตรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คุ้มครองรักษาท่านทุกคน
ให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากภัย
ให้มีความสุขกายสุขใจ ตลอดศกหน้านี้ โดยทั่วกัน
โลดศิร ลงพระภูริบาลบุญใหญ่
เทวรมจักริน พระส
ยามริน ระยศยิ่งยง
ศิราเพราะพระบริบา
คน
คุณพระรักษา
วงประชาเป็นสุข
น
หวังไว้หารือไทย ดึกจากทำลาย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานสคสในโอกาสขึ้นปีใหม่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แก่ประชาชนชาวไทย
สคสพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
เป็นพระบรมชายาลักษณ์ครึ่งพระองค์

ปักภาพคุณทองแดงสุนัขทรงเลี้ยง
กลางภาพสคสมีพรพระราชทานว่า
ให้มีกำลังกายที่แข็งแรง
มีกำลังใจที่เข้มแข็งหนักแน่น
และมีสติรู้เท่าทันอยู่เสมอ
ด้านบนของสคสมีข้อความว่า

พิมพ์ด้วยตัวอักษรสีม่วง
มีตราพระมหาพิชัยมงกุฎและผอบทองประดับ
ด้านล่างของภาพมีรูปลิง
สัญลักษณ์ปีนักศัตริย์ปีวอก สีฟ้า
มีข้อความภาษาไทยพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีเขียวว่า
ขอจงมีความสุขความเจริญ
และข้อความภาษาอังกฤษพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีเหลืองว่า

ด้านล่างของสคสมีแถบสีฟ้า
มุมล่างซ้ายมีข้อความ
กสเก้าปรุง สามสิบเอ็ด สิบห้าศูนย์สอง ทค
มุมด้านขวามีข้อความว่า
มหาวิทยาลัยปูทะเล มิถิลา
กรอบของสคศพระราชทานฉบับนี้
เป็นภาพใบหน้าคนเล็กเรียงกันด้านละสองแถว
รวม สามร้อยเก้าสิบหก หน้า
ทุกใบหน้ามีแต่รอยยิ้ม